อาจจะงงสักเล็กน้อยว่าเอ๊ะมีอะไรเกิดขึ้นกับร้านค้า
พอดีช่วงตอนเย็นเนี่ยเกิดไฟไหม้นะคะ
โดยเป็นไฟไหม้เริ่มต้นมาจากร้านขายเสื้อผ้าอยู่ประมาณล็อกกลางค่ะ
ก็ไหม้ลุกลามกันไปเสียหายหนักสี่ห้องด้วยกัน
ลักษณะเป็นร้านค้าที่ปลูกติดกันจำนวนสองแถว
หันหลังชนกันประมาณสิบสี่ห้อง
โดยขณะเกิดเหตุทุกร้านปิดให้บริการค่ะ
เจ้าหน้าที่พบแสงเพลิงและกลุ่มควันสีดำจำนวนมาก
วยพุ่งออกมาจากร้านขายเสื้อผ้า
พ่อค้าแม่ค้าเห็นแบบนั้นรวมถึงเจ้าหน้าที่ดับเพลิง

ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงนะคะถึงจะควบคุมเพลิงได้

เบื้องต้นเพลิงลุกไหม้เสียหายหนักไปสี่ห้องด้วยกัน

โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตค่ะ
เมืองต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุมีพยานได้ยินเสียงดัง
คล้ายกับหม้อแปลงระเบิดจากร้านค้าจุดเกิดเหตุ
มูลค่าความเสียหายตอนนี้ประเมินเบื้องต้นอยู่ที่ประมาณหกแสนบาท
ซึ่งหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะทำการสอบสวนพยานเพิ่มเติม
แล้วก็เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อจะหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป